จังหวัดราชบุรีเขาบอกว่าเกษตรกรที่เขาปลูกกล้วยไม้ขายตอนนี้ยิ้มได้แล้ว
เพราะไม่ใช่ขายแค่ในประเทศส่งออกไปต่างประเทศได้ดีแล้วครับ
สร้างเงินเป็นก่อเป็นกรรมเลยทีเดียวที่สวนกล้วยไม้ตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ที่นี่เขาปลูกกล้วยไม้มากมายหลายสายพันธุ์และตอนนี้บรรจุกรงกล่องเพื่อ ส่งไปยังต่างประเทศ
ตอนนี้ออเดอร์มาเพียบเลยฮะ
ไปถามคุณเมธิตาชุบคำเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้
เขาเล่าให้ฟังว่า หลังจาก สถานการณ์ โควิด สิบเก้า ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนะ ไม่มีใครกล้าทำอะไร
ก็ทำให้ผลผลิตกล้วยไม้เนี่ยสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ตอนโควิดโอ้โหตอนนั้นมันส่งออกยากยากมันมีมากมายหลายขั้นตอน
ตอนนี้แต่ละประเทศเริ่มที่จะเปิดช่องทางตรงนี้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ
คือถ้าในประเทศตอนนี้เขาบอกว่ายอดมันก็เยอะอยู่แล้ว
แต่ยอดจากต่างประเทศมีมากมาย สั่งกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ กัมพูชาเวียดนามลาวมาเลเซียและตลาดใหญ่อินเดีย อืม
ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะ

เขาบอกว่ากล้วยไม้ที่ลูกค้าต่างประเทศนิยมสั่งซื้อ
ก็จะเป็นพวกกลุ่มแวนด้าช้างและไม้ป่าลูกผสม
ต้องการจะนำไปตกแต่งตามสถานที่ต่างในช่วงปลายปีนี้

เตรียมปีใหม่ ใช่ คริสต์มาสก่อน แล้วไปต่อปีใหม่ แล้วยังมีพวกเทศกาลดอกมงดอกไม้ เหมาะมาก
ในต่างประเทศที่เขาต้องการดอกกล้วยไม้สวยจากประเทศไทย
ประดับตกแต่งตอนนี้ออเดอร์ก็เลยดีเลยครับ
ได้ดีเลยอะช่วงนี้หลังโควิดมาฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ